เอาล่ะเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมอยากจะรู้เหมือนกันว่า
น้องตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง
คือหลังจากครั้งแรกที่ถูกเปิดเผยคลิปออกมา
ที่นักดำน้ำชาวอังกฤษไปเจอ สิบสาม คนคุยตอบโต้กันเป็นภาษาอังกฤษ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้สภาพน้องดูแข็งแรงขึ้นหรือยัง

ไม่ได้อาบน้ำอาบน้ำอะแต่วิธีทำแผลทำไงรู้ป่ะ
เอาน้ำเกลือเทราดแล้วก็ฝักวัตถุ

ไอ้ตรง อะไรวันนี้อันนี้ก็ไม่ต้องเอาออกสื่อนะ ครับ

เชื่อว่าทุกคนก็ใจชื้นมากขึ้นไปอีกนะคะ
เพราะว่าเด็กเริ่มจะมีรอยยิ้มพูดคุยตอบโต้ได้

แล้วก็ดูปกติมากขึ้นดูอุ่นใจมากขึ้น

หรือว่าพันโทนายแพทย์ภาคโลหันชุน
สนามที่เข้าไปช่วยดูแลอาการเบื้องต้น
ชวนพูดคุยด้วยบรรยากาศเป็นกันเอง
น้องก็ยิ้มออกหัวเราะออกกันมากขึ้นไง
คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกส่งออกมาล่าสุด
จากหน่วยซิลที่เข้าไปในพื้นที่นะคะ
ก็นำมาเผยแพร่ให้เราได้ติดตามความเคลื่อนไหวกัน

หลังได้รับประทานอาหารเพิ่มพลังงานที่หน่วยซิลดำน้ำเข้าไป
และแพทย์ได้ตรวจร่างกายทีมหมูป่าทุกคนแล้ว
น้องๆก็ส่งเสียงทักทายผู้คนที่รอคอยอยู่นอกถ้ำฝากมาให้ด้วยค่ะ

ชัดเท่าไหร่นะแต่ว่าเกือบ ลืมตัวเล็กข้างหน้าแล้วเมื่อกี้
แต่ว่าเห็นหน้าตากันชัดเจนอยู่นะคุณผู้ชม

ทักทายนะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือทุกคนสุขภาพดี

ถึงจะมีสีหน้าอิดโรยแล้วก็ผอมลงนะ
แต่เด็กก็ถามอยู่บ่อยว่าเมื่อไหร่ได้กินข้าว

เขาก็ถามว่าจะได้กินข้าวเมื่อไหร่ครับ

คือหลายคนบอกว่าถ้ามีสติคุยกับฝรั่งได้ว่าหิวอยากกิน
หรือบอกแปลว่ายังดีอยู่ยังโอเคอยู่

ให้ทุกคนคลุมตัวเอาไว้ให้ร่างกายอบอุ่น
ถือว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ

ก็จะได้ออกมาเจอพ่อแม่ที่อยู่หน้าถ้ำแน่นอน

อ่านี่ก็คือโค้ชเอกเอกพลนะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าหลายคนอาจจะมองว่า
แต่ต้องยอมรับจริงนะคุณผู้ชมว่า

เพราะว่าเขาสามารถดูแลเด็กทั้งสิบสามคน

ใช่เขาก็บอกทักษะการใช้ชีวิต

กระทั่งมีผู้มาพบแล้วก็มาเจอมาช่วยเหลือได้นะครับ

ต้องเป็นจังหวะในการให้กำลังใจกันต่อเนื่องแหละนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องตักเตือนให้ที่บ้านให้ครอบครัวเขาตักเตือนกันไปเพราะเชื่อว่าทั้ง
สามคนเนี่ยไม่รู้จะ
ไม่รู้จะสำนึกผิดกับตัวเองยังไง

ใครก็ห้ามพ่อแม่ก็ห้ามหรือว่าชาวบ้านก็ห้าม

นู่นไปกันเลยเป็นสิบสิบคนกระโดดตุ้มต้ามอยู่ลงน้ำ
คือเด็กยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอะนะคะ
แต่ว่าเชื่อว่าคือครอบครัวก็คงจะตักเตือนแหละ
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนคงได้บทเรียนที่หนักหนาสาหัสมากแล้ว
เพราะว่าต้องพูดคำนี้จริงนะว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอด
เราก็เก็บสิ่งดีไว้จากเหตุการณ์นี้แล้วกันนะฮะ